ดูบรรยากาศสดกันหน่อยนะฮะ ที่ อบต.ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นว่าเมื่อสักครู่นี้อุทัยสวรรค์ ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
เมื่อสักครู่นี้มีผบตรเดินทางมาถึงแล้วด้วย
นะคะ เดี๋ยวไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราได้เลยนะคะ
บรรยากาศจากที่อบตอุทัยสวรรค์นะคะที่หนองบัวลำพูค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรารอพร้อมอยู่แล้วเชิญค่ะ
ชื่อเลยนะ อ่า Windows นะ
ส่วนล่วงหน้าของสำนักนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์นะคะ

ในการดูแลความเรียบร้อยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐม
จะลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจ
ญาติของผู้เสียชีวิตที่มีการตั้งศูนย์อยู่ที่นี่นะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะคะ

มี ขบวนรถนะคะ
เป็นขบวนรถโรงเย็นของทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะหลายคันเลยทีเดียว
ขับผ่านสำนักงานอบตทีมข่าวอยู่ในเหตุการณ์พอดี
ก็ได้เห็นญาติญาติของผู้เสียชีวิตต่างยืนเฉง้อรอผู้อันเป็นที่รักเนี่ย
เข้ามาภายในสำนักงานอบตแต่ปรากฏว่าเมื่อสอบถามเป็นเพียงโรงเย็นเท่านั้นนะคะ
ซึ่งโรงเย็นทั้งหมดจะนำไปที่วัดสามวัดด้วยกัน ก็คือวัดศรีอุทัย วัดหนองกรุงศรี
วัดศรีสำราญนะคะสามวัดเพราะว่าที่สำนักงานอบตแห่งนี้
ไม่ได้มีการจัดพื้นที่สำหรับรองรับ โรงเย็นที่จะเตรียมสำหรับรองรับผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ที่ทีมข่าวติดตามมาตั้งแต่ช่วงเช้า
มีหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ให้กับผู้สูญเสียเพื่อที่จะลดขั้นตอนทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
หลายหน่วยงานนะคะที่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยอยู่ในขณะนี้
ขณะที่ที่ฉันรายงานก็จะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินทั่วบริเวณของสำนักงานอบตนะคะ
โดยในส่วนของการให้ความช่วยเหลือนะคะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็จะมีหลายหน่วยงานด้วยกันที่มาตั้งเต็นท์บริการให้กับประชาชนนะคะ
อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
คาดว่าจะเป็นของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ติดตามภารกิจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
รวมไปถึง ภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ติดตามไปพร้อมๆกับไทยรัฐทีวี ซึ่งวันนี้นะคะ
หลายหน่วยงานยืนยันเจตนารมณ์ในการเข้ามาในพื้นที่กับไทยรัฐทีวีบอกว่า
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้กับญาติของผู้เสียชีวิต
รวมไปถึงชาวบ้านด้วยสาเหตุหนึ่งเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
หลายหน่วยงานก็เลยพยายามที่จะลดขั้นตอนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินคดีตามกฎหมาย
การขอรับรองสิทธิ์ต่างๆนะคะ
ก็สามารถที่จะเข้ามา ขอความช่วยเหลือได้เลย
นี่น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ที่มาติดตามภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รวมไปถึงมาให้กำลังใจ ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวกล้องจะแพนไปให้ดูนะคะ
ว่าประชาชนมารอรับเนี่ย จำนวนมากจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
หลายท่านเองก็เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
หลายท่านก็มารอรับ ผู้นำประเทศ
รวมไปถึงนายตำรวจนะคะที่จะมาปฏิบัติภารกิจจุดนี้แหละค่ะ
หัวใจหลักสำคัญอย่างที่กล่าวไว้ว่า
ทุกคนเนี่ยอยากจะให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติผู้สูญเสีย แล้วก็อยากจะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับหน่วยงาน
ที่มาให้ความช่วยเหลือกับ ญาติผู้สูญเสียภายในสำนักงานอบต.อุทัยสวรรค์นะคะ
มีหลายหน่วยงานค่ะคุณผู้คุณผู้ชมค่ะ
มีกระทรวงยุติธรรมนะคะที่บอกว่าวันนี้มาตั้งโต๊ะเพื่อที่จะ รับเรื่องในการช่วยเหลือนะคะ

ดังๆหน่อยนะผมไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่า จอ มันดัง ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายเนี่ย
ก็จะมีการจ่ายเงินให้กรณีของการเสียชีวิตจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
แบ่งเป็นหลายๆส่วนด้วยกันแต่ไม่ขอลงรายละเอียดตรงนั้นนะคะ
ส่วนกรณีของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็จะมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาล ตามจริงนะคะแต่
ไม่เกินสี่หมื่นบาทแต่กรณีนี้อาจจะเป็นกรณีพิเศษนะคะ
เพราะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างมากมาย ส่วนทางด้านของกฎหมายค่ะ
วันนี้เรามีทางสำนักงานอัยการนะคะคุ้มครองสิทธิ์ ที่มาตั้งโต๊ะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยเราได้พูดคุยกับตัวแทนของ
สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์รวมไปถึงอัยการที่มานั่งให้ความช่วยเหลือ

บอกว่าได้มีการอธิบดีคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ย
ให้เข้ามาดูแลช่วยเหลือทางกฎหมายต่อประชาชนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
เบื้องต้นอายการจะตรวจสอบก่อนว่า
ผู้ก่อเหตุซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมีมรดกใดบ้างนะคะ
ขณะเดียวกันก็เพื่อที่จะเป็นเรื่องของการก่อเหตุทางละเมิด
ในสิทธิในเนื้อตัวแล้วก็ร่างกาย
อีกบทบาทหนึ่งของอายการก็จะทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำสิทธิ์ของผู้เสียหาย
ที่จะได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานรัฐ
ทีมข่าวไปพูดคุยบอกว่าหลายคนเป็นชาวบ้านที่ไม่เข้าใจ
แล้วก็ไม่ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์อะไร
ก็เลยมาตั้งโต๊ะเพื่อที่จะให้บริการกับประชาชนนะคะ
ท่านบอกว่าเป็นการให้คำปรึกษาเบื้องต้น
นอกจากนั้นก็ยังมีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ

รวมไปถึงหน่วยงานต่าง

เราไปพูดคุยกับตำรวจ

ท่านใดที่ มีความต้องการที่จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีปรึกษาทางกฎหมาย
ใดๆต่างๆที่นี่สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าญาติของผู้เสียหายญาติของผู้เสียชีวิต

สามารถที่จะให้มามาให้ปากคำมาให้ปากคำกับตำรวจที่นี่ได้เลย
มีพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่

และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอบต.อุทัยสวรรค์ค่ะ
วิมลวันธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณนะฮะก็จะเป็นจุดกลางเลยนะคุณนะในการ
ให้บริการประชาชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ